ค่ะยังคงต่อเนื่องกันที่เรื่องของปัญหาภัยแล้งค่ะคุณพีรวัตรค่ะ
เพราะว่าส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลหลายแห่งเลยนะคะ
ภัยแล้งที่ปราจีนบุรีตอนนี้ส่งผลกระทบกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
เพราะว่าน้ำเข็มไปลุกล้ำแม่น้ำนะคะ
ไม่สามารถนำน้ำมาหมุนเวียนใช้ในระบบของทางสาธารณสุขของทางโรงพยาบาล
ก็ต้องมีการขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขอให้ส่งน้ำไปช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ
เรามาดูเรื่องนี้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ
ทหารจากมณฑนทหารบกที่ สิบสอง
นำรถบรรทุกน้ำสองคันวันละ สามถึงสี่ เที่ยว

จำนวน ยี่สิบ ใบของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร

เพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำ

ทำให้น้ำประปาของโรงพยาบาล
มีค่าความเค็มสูงกว่ามาตรฐาน
จนไม่สามารถนำไปใช้ได้

น้ำดิบมีค่าความเค็มสูงเกินมาตรฐาน
จากค่าปกติ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลิตร
ล่าสุดวันนี้สูงถึง ศูนย์จุดหกห้า กรัมต่อลิตร
ปัญหาที่เกิดขึ้นนายแพทย์พนมสุทธิรัตน์
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเปิดเผยว่า
กำลังกระทบรุนแรงต่อ สี่ หน่วยงานหลัก
เช่น หน่วยไตเทียมที่ต้องใช้น้ำมากกว่า หนึ่งหมื่น ลิตรต่อวัน
โดยงานในการผลิตยาที่ใช้น้ำมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อวัน
หน่วยประกอบอาหารที่ใช้น้ำมากกว่า แปดพัน ลิตรต่อวัน
และหน่วยทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์ที่ใช้น้ำมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ลิตรต่อวัน
รวมการใช้น้ำมากกว่า ห้าหมื่น ลิตรต่อวัน
ซึ่งขณะนี้ไม่สามารถนำน้ำมาใช้ได้แม้แต่หยดเดียว
เพราะจะทำให้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหาย
โดยเฉพาะการฟอกไตที่ต้องใช้น้ำคุณภาพดีและปริมาณมาก
มาผลิตเป็นน้ำบริสุทธิ์สำหรับใช้ฟอกเลือด
แต่ละวันจะมีผู้ป่วยที่ต้องการฟอกเลือดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คน
เฉลี่ยใช้น้ำต่อวันมากกว่า หนึ่งหมื่น ลิตร
ช่วงนี้หน่วยฟอกไตจึงต้องอาศัยน้ำสำรองที่กักเก็บไว้ สามหมื่น ลิตร
และได้รับการสนับสนุนจากทหารและหน่วยงานในพื้นที่
เติมให้เป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ขาดช่วง
ซึ่งคาดว่าสถานการณ์จะเกิดต่อเนื่องไปจนกว่าจะหมดหน้าแล้งนี้
ส่วนแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นต้องอาศัยแหล่งน้ำธรรมชาติในจังหวัด
ไปเติมไว้ในแท้งที่ได้เตรียมไว้ไปก่อน
กว่าจะแน่ใจได้ว่าน้ำเข็มจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
เราได้เคยมีการทดลองขุดเจาะดูน้ำบาดาลของเรา
พบว่ามีน้ำจริง แต่น้ำมีค่าความเค็มสูง มีค่าความเปรี้ยวสูง
ไม่สามารถนำผลิต น้ำมาใช้ประโยชน์ได้ ตอนนี้ก็มี
บาดาล เพื่อที่จะหารถขุดเจาะแหล่งน้ำบาดาลที่สามารถขุดได้ลึกถึง สองร้อย เมตร
เพื่อจะดูว่าถ้าขุดได้ลึกเพียงพอ
จะมีแหล่งน้ำดิบที่มีความจืดเพียงพอ
ที่จะนำมาผลิตน้ำได้หรือไม่

ก็ให้ความช่วยเหลือประสานงานกันอยู่ครับ
การลุกเข้ามาของน้ำเข็มที่เกิดขึ้นเร็วกว่าทุกปี
ยังลามไปถึงกระบวนการผลิตยาสมุนไพร
ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ล่าสุดไม่สามารถนำน้ำไปรดต้นสมุนไพร
รวมทั้งใช้ในกระบวนการผลิตตัวยาได้
เพราะเกรงจะทำให้อุปกรณ์เครื่องมือผูกกร่อน
และทำให้ตัวยาไม่ได้ประสิทธิภาพอีกด้วย
เรื่องของการผลิตในในอาคารผลิตสมุนไพรเนี่ย
เรามีเครื่องมือหลายชิ้นที่ไวต่อน้ำเค็ม
เช่นเครื่องมือควบคุมคุณภาพต่างๆนะคะ

น้ำที่ส่งเข้าไปในเครื่องกำเนิดไอน้ำนะคะ

เราคิดว่าความเค็มเนี่ยเป็นปัญหา

แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ไม่เริ่มต้นเร็วอย่างนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเค็มจะอยู่ช่วงประมาณเมษาพฤษภา แ

พอปีหลังๆเราก็เริ่มมีการเตรียมรับมือ
ผลกระทบและความเสียหายก็น้อยลง
ปัญหาภัยแล้งและน้ำเข็มที่ลุกคืบเข้ามาเร็วกว่าทุกปี
เป็นสัญญาณสำคัญที่เตือนถึงความแห้งแล้ง
ซึ่งกำลังทวีความรุนแรงขึ้นในแถบลุ่มน้ำบางปะกง
หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าภัยแรงปีนี้

ที่อาศัยพึ่งพาแม่น้ำบางปะกงและลำน้ำสาขา
ต้องเจอวิกฤตน้ำเข็มครั้งใหญ่
จนไม่สามารถนำมาใช้บริโภคได้
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน